คุณผู้ชมฮะตามเหตุใหญ่นี้กันต่อนะครับ
เพราะว่ามีพ่อคนหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำเนี่ย
มาร้องตำรวจแล้วก็ร้องสื่อด้วย
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกรุ่นพี่มหกเนี่ย
พาไปที่กระท่อมกลางนา
แล้วก็พ่นคือรุ่นพี่หลายคนสูบกัญชากันอยู่
แล้วก็พ่นควันกัญชาใส่หน้าลูกสาวใส่หน้าลูกสาว

จากนั้นไอ้รุ่นพี่มหกผู้ชายเนี่ย
บังคับข่มขืนลูกสาวเขาต่อหน้าเพื่อนคนอื่นเลย
คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะครับทางพ่อได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ
แต่กลัวว่าคดีจะไม่รับความเป็นธรรม
เพราะว่าคู่กรณีรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ
พ่อก็คือนายสมชายอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ร้องสื่อมวลชนบอกว่าลูกสาวเรียนชั้นม๒
แล้วก็ถูกนักเรียนชายรุ่นพี่ชั้นมหกโรงเรียนเดียวกัน

แล้วก็พ่นควันใส่หน้าลูกสาวหลายต่อหลายครั้ง

จากนั้นบังคับข่มขืนท่ามกลางเพื่อนของฝ่ายชาย
ที่มานั่งมั่วสุมกันนับสิบคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระท่อมของฝ่ายชาย

วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
ทีนี้ก็เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

ครอบครัวฝ่ายชายก็มาเจรจาไก่เกลี่ยแล้วนะ
และรับปากจะรับผิดชอบด้วยการมั่นหมายกันไว้ก่อน
พร้อมนับนัดจ่ายค่ามัดจำมั่น ห้าหมื่น บาท

ที่เหลืออีก สองแสน บาทเนี่ยอีกหนึ่งปีถึงจ่ายให้แต่เมื่อถึงกำหนดแล้วคุณหนึ่งมกราคมหกหก ครอบครัวฝ่ายชายเงียบหายไป ส่วนนี้จุดเกิดเหตุครับทีนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจเมื่อวันที่สองมกราคม

เนื่องจากได้ยินว่าครอบครัวของฝ่ายชายรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ
ส่วนเด็กหญิงเออายุ สิบสาม ปีเป็นผู้เสียหายนะ
เล่าให้ฟังว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุก็คือนายเอ็มรุ่นพี่ม หก ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนายเอ็มเนี่ยชวนพาเธอบอกว่าจะไปขับรถเล่น
แล้วก็ขอแวะไปที่กระท่อมเพื่อจะไปรดน้ำผักให้พ่อ
ไม่ได้บอกเลยนะว่ากระท่อมเนี่ยจะมีเพื่อนรออยู่หรือว่าจะมาสูบกัญชากันนะครับ
แต่ทีนี้พอตัวเธอกับนายเอ็มรุ่นพี่มาถึง
ในกระท่อมมีเพื่อนผู้ชายอีก เจ็ดถึงแปด คน นั่งมั่วสุมสูบบุหรี่และกัญชา
จากนั้นโอ้โหนายเอ็มก็สูบกัญชาเหมือนกันแล้วก็พ่นควันกัญชาใส่หน้าของเธอหลายครั้ง
เธอบอกว่าเธอมีอาการเบลอฮะและจากนั้นนายเอ็มก็ดึงแขนเธอลากเข้าไปในเต็นท์
อยู่ข้างกระท่อมเนี่ยนะฮะบังคับข่มขืนต่อหน้าต่อตาเพื่อนของนายเอ็ม
รู้สึกอับอายเป็นอย่างมากแต่ตอนนั้นขัดขืนไม่ได้เลยคุณนะครับ
หลังจากนั้นนายเอ็มก็พาเธอไปส่งที่บ้าน และเธอก็ไม่กล้าไปโรงเรียนอีกเลย ค่ะ
เธอก็เลยบอกพ่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนะฮะ
มันกลายเป็นปมฝังใจเลยนะแบบนี้ ทีนี้ค่ะทางด้านพ่อของฝ่ายชายเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เราเรียกนายน้อยละกันคุณผู้ชมบอกแบบนี้
ผมไม่เคยพูดเลยนะว่ารู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ที่มีการกล่าวหาหาว่าผมไปอ้างว่ารู้จักกับนายตำรวจไม่เลย
ผมมาเป็นแค่พ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองแล้วถ้าเกิดว่าลูกผมทำผิดจริงอะ
ผมก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ก็ยอมรับนะ
เด็กทั้งสองคนคบหากันจริงไม่เชื่อไปถามทางพ่อแม่ฝ่ายหญิงสิ
ทางผู้ปกครองของฝั่งผู้หญิงน่ะอุ้ยเรียกค่าสินสอดมาสามแสน
หาตังค์ให้ไม่ทันหรอกก็เลยต่อลองราคา
แต่ว่าฝ่ายนั้นเขาไม่ยอมลดให้เลยค่ะ
แล้วก็ถามลูกชายเราด้วยเอ้ยเอ็งไปพ่นควันกัญชาน่ะใส่ลูกเขาเหรอ
ลูกชายยืนยันไม่ได้พ่นควันกัญชาแล้วก็ไม่ได้สูบกัญชาค่ะ
ดังนั้นพ่อของฝ่ายชายก็เลยบอกว่าเอางี้
คือถ้าเกิดว่าคุยกันไม่ได้เนี่ยปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายเลยนะคะ เพราะว่าผมคุยเมื่อวานนะไก่เกลี่ยไงก็ อยากให้เขา
แต่ถ้าพ่อไปสายร้ายไม่ใช่โอ้โหด่อะนะว่าผมรู้จักคนเยอะแยะ
ผมปีหนึ่งแทบโอ้โหกลับบ้านแทบไม่ได้กลับ
ตรงที่ว่าเราไม่มีเวลาให้ลูกเนอะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็สอบถามไปทางตำรวจนะครับ

โดยจะประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบสวน

แล้วก็จะส่งตัวเด็กหญิงผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ก่อนจะเรียกนักเรียนชายมหกที่ก่อเหตุ
มาสอบปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ